คุณก้อยรัชวินช่วงนี้แม่ฟิตเหลือเกินนะคะ
เพราะจะไปวิ่งกับพี่ตูนค่ะในโครงการเก้าคนละเก้า

เพื่อรับบริจาคเงินนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในภาคอีสานค่ะ
ระยะทางก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรนะคะ
จากจุดเริ่มต้นค่ะจากจังหวัดน้องคายแล้วก็ไปสิ้นสุดที่จังหวัดขอนแก่น
ซึ่งครั้งนี้ค่ะมีเหล่าคนบันเทิงตกปากรับคำมาร่วมโครงการอย่างมากมายเลยนะคะ
ซึ่งจากการร่วมโครงการวิ่งกับหวานใจมาโดยตลอด
ทำให้สาวก้อยค่ะเตรียมลุยโปรเจกต์งานวิ่งของตัวเองขึ้นมาบ้างนะ
ตั้งใจจะเชิญชวนผู้หญิงออกมาแสดงพลังผ่านการวิ่งกันค่ะ
ในการวิ่งครั้งนี้เนี่ยเราอยากจะชวนคนออกมาดูแลสุขภาพ
เพราะฉะนั้นในในระยะทางของการวิ่งเนี่ยเราจะเริ่มจากจังหวัดหนองคายแล้วก็ลงมาที่ขอนแก่น
คือตอนนี้เนี่ยเก้าเนี่ยเป็นได้ได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิเก้า
แล้วก็พี่ตูนเองก็มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยเหลือในระดับ ภาคชุมชน
พี่ตูนจะเป็นคนเป็นไม้แรก
ใช่เป็นไม้แรกค่ะแล้วก็ส่งต่อเหมือนคล้ายแบบเคยวิ่งผ่านไหมคะสมัยเรียน

ใครอยากจะมาร่วมวิ่งก็สามารถมาวิ่งได้
แล้ว สิบ กิโลเมตรสุดท้ายเราจะชวนคนทั้งจังหวัดออกมาวิ่งด้วยกัน
เพื่อทำสถิติ มินิมาราธอนที่มีผู้คนออกมาร่วมวิ่งเยอะที่สุดในโลก
ก้อยมีคิดว่าอยากจะอยากจะจัดงานวิ่งนะคะใช่ซึ่งซึ่งก็ อาจจะเป็นงานวิ่งให้ผู้หญิงอะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
ก็รอดูติดตามกิจกรรมกันต่อไปนะคะ
แต่ว่าสำหรับจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางค่ะ
ก็ของกิจกรรมครั้งนี้นะคะได้ประชุมเตรียมความพร้อมของสถานที่
จะมีขึ้นในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะคุณผู้ชม
พร้อมเชิญชวนพี่น้องชาวอีสานให้ออกมาร่วมวิ่งอีกด้วยค่ะ
มิถุนายนนี้เตรียมตัวเตรียมใจร่างกายให้พร้อม
ไปวิ่งกับพี่ตูนไปวิ่งกับพี่ตูนกันนะคะ
ว่าเธอฟิตซ้อมร่างกายในยิมคือแบบเหมือนฝึกค่ายทหารเลย
แล้วก็เธอมีแฮสแท็กของเธอด้วยบอกว่าก้อยไม่เก่งแต่ก้อยไม่หยุด
ฝึกแบบหนักจริงเลยนะคะพอเห็นคู่นี้วิ่ง